ดูอีกหนึ่งคดีบ้างค่ะคดีนี้เนี่ยนะคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว
กรณีที่ลูกจ้างไปร่วมกันฆ่านายจ้างหมกป่ามันสำปะหลัง

นอกจากมีการทุบมีการแทงทำร้ายแล้วเนี่ยยังมีการตัดหัวเอามาเผาอีกอะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางกองปราบเนี่ยนะคะได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนที่เป็นลูกจ้างเรียบร้อยแล้วด้วย
แต่สารก็มีการอนุมัติหมายจับเพิ่มเติมนะคะก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ
ก็นี่แหละเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าในคดีนี้หน่อย
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามก็นำตัวผู้ต้องหา ห้า คนเนี่ยไปฝากขังศาลจังหวัดกาญจนบุรี
มาดูกัน ห้า คนเนี่ยคนที่เป็นคนบงการรายใหญ่เลยคือนายภูผาทอง ผาทองภูมิ หรือว่านายใหญ่
คนนี้เขาเป็นหัวหน้าคนงานนะคุณ
อกจากนี้ก็จะมีนายโซนีนายนิวอ่องหรือว่าโอม
รวมถึงนายมนตรีศูนย์คำหรืออิมแล้วก็นายนัทพงศ์วิวัฒน์กุลธรหรือว่าก๊อฟ
อล์ฟเนี่ยเป็นหลานชายของผู้ตายนะคะ
โดยทางด้านลูกชายของผู้ตายคือนายพิเศษสัจธรรมพิวัฒน์หรือว่าอาม
ก็มาติดตามคดีนี้ค่ะที่สพไซโยกแล้วก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่คุณพ่อหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ลูกเนี่ยน้องอาร์มเนี่ยคือต้องอยู่กับนายใหญ่ที่เป็นหัวหน้าคนงาน
แล้วนายใหญ่เขาเปิดตัวเลยค่ะว่าเป็นสามีคนใหม่ของแม่
นายใหญ่เนี่ยใช้ชีวิตตามปกติเลยส่วนตัวลูกชายเนี่ยบอกว่าไม่มีความสุขเลย
ที่ผ่านมานายใหญ่ก็จะมีการข่มขู่ตลอด
แล้วลูกชายก็ถามแม่ด้วยนะแม่พ่อไปไหน
ทำไมพ่อหายไปพ่อไม่อยู่แม่บอกแบบนี้พ่อไปบวชที่พม่า
ซึ่งลูกชายก็เอ๊ะจริงเหรอพ่อไปบวชที่พม่าจริงเหรอ
ตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมพอเวลามันผ่านไปประมาณสักเดือนนึง
พ่อหายไปสักเดือนนึงเนี่ยลูกชายก็สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลก
ของกลุ่มคนงานว่าเปลี่ยนไปเลย
จากที่เคยคุยเล่นกันสนิทกันทุกคนตีตัวออกห่าง
แล้วก็ไปอยู่กับฝั่งพ่อใหม่คือนายใหญ่หมดเลย
จนวันหนึ่งเนี่ยความลับไม่มีในโลกจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าลูกชายได้ยินกลุ่มผู้ต้องหาคนงานเนี่ยนะ
คุยกันถึงเรื่องคดีนี้ แล้วก็มาสารภาพว่า อืม
กลุ่มคนงานที่เป็นผู้ต้องหาร่วมกันลงมือฆ่าพ่อของน้องอาร์มตาย
แล้วมีนายใหญ่หัวหน้าคนงานนี่แหละเป็นคนบงการ
ทีนี้ค่ะลูกก็เลยเอาไงดีล่ะ
เอาเรื่องนี้ไปบอกกับญาติแล้วก็ไปแจ้งความที่กองปราบ
ให้ช่วยคลี่คลายคดีแล้วนี่แหละเป็นที่มาว่าทำไม
เหตุการณ์ผ่านไปสามปีกองปราบถึงรู้เรื่อง
แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนได้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ
แล้วก็ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดแบบครบทุกคนคือวันที่ ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวไปฟังเสียงลูกชายของผู้ตายหน่อยนะคะ
พอมันเกิดเหตุเนี่ยโซนีกับโอ

เปลี่ยนไปยังไงอะก็แปลกแปลกเริ่ม

ก็ไม่หนีมันห่างแบบไม่ค่อยคุยอะไรประมาณนี้

นอกจากนี้เนี่ยนะคะลูกชายของผู้ตายเนี่ย
ก็บอกด้วยบอกว่าเคยถูกคนตาม

ที่มาเป็นสามีใหม่ของแม่นี่แหละอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะ
อันนี้คือข้อมูลที่ทางด้านลูกชายผู้ตายให้ไว้
คุณผู้ชมนอกจากที่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนได้แล้ว
ศาลก็มีการอนุมัติหมายจับนางสุพัชยาสัจธรรมพิวัฒน์
หรือว่านางเอียดเป็นภรรยาของผู้ตายนะคะ
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่าอะไรตำรวจเขาไปสอบสวนไปขยายผล
แล้วก็พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนฆ่าค่ะ
คือตัวนางเอียดเองก็มีการไปคบหากับนายใหญ่
แล้วนายใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับว่าคือมันมีสัมพันธ์กันเนี่ยแหละค่ะช่วงหลัง
ประกอบกับนางเอียดเองก็มีการทะเลาะกับผู้ตายบ่อยครั้ง
ช่วงหลังเรื่องเกี่ยวกับร่างทรงอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ทางด้านผู้ต้องหาเองนายใหญ่
บอกว่าตอนแรกจะทำร้ายเพื่อให้แค่พิการ
แต่ไปมาคือถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีการบันทึกคลิปวิดีโอคำรับสารภาพของนางเอียดด้วยนะคะ
ก็บอกว่ามีส่วนร่วมในการวางแผนแต่ไม่ได้ร่วมในการลงมือฆ่า
ระหว่างที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นางเอียดก็ถูกคุมตัวอยู่ภายในรถของตำรวจ
ไม่ได้ลงไปที่จุดทำแผนด้วย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้น้องอาร์มที่เป็นลูกชายของผู้ตาย
ได้คุยกับนางเอียดคือคุยกับแม่แต่ได้คุยกันช่วงสั้น
ซึ่งลูกชายก็บอกกับแม่นะคะบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะ

แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็นำตัวนางเอียด
ส่งฝากขังสารจังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ก็เป็นการปิดคดีที่ก่อเหตุสังหารโหด
ตั้งแต่ สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดแล้ว ครับ